เอาล่ะคุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อย
ที่อยู่ข้างหลังนี้เอ๊ะทำไมหุ่นสเลนเดอร์จังเลย

ข้างบนศีรษะของคุณน้ำแข็งและข้างคุณขวัญ
เขาบอกเสาต่อหม้อบ้านเรามันบางเฉียบ

ติเห็นแต่แบบเสาต่อหม้อต้องแบบอ้วนๆหนานะคุณ
หนาดูแข็งแกร่งทนทานรับน้ำหนักไหว
สร้างความมั่นใจให้กับคนใช้ทางอยู่ข้างบน
อันนี้เห็นลักษณะนี้คือบางเป็นเวเฟอร์เลยค่ะคุณผู้ชม

เวเฟอร์ที่ กินนะขนม เวเฟอร์ นึกออกไหม อ๋อของกินเออขนมขนม เออ
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลอย่างหนักเลย

เขาบอกว่าโอ้โหนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่น
เดินทางมาที่บ้านเรา
แล้วก็มีคำถามสงสัยเกี่ยวกับเสาต่อหม้อบ้านเรา

ถ้าลองไปดูที่ญี่ปุ่นนะ เขาแปลเหรอเขาแปลเหรอ?
เมืองไทยเสาค้ำทางหลวงบางเกินไปหรือเปล่า
ไหนคุณขวัญพูดเป็นญี่ปุ่นสิ โอ้อาริงาโตอะไรเงี้ยนะ คือเขามีคำถามแบบนี้ โอ้โห
เชื่อไหมฮะว่าโพสต์ลงในทวิตเตอร์กลายเป็นประเด็นร้อนกระแสวิพากษ์วิจารณ์ดุเดือดเลยนะ
โพสต์ดังกล่าวมีชาวเน็ตทั้งคนไทยและต่างชาติเข้ามาถกเถียงกว่าหมื่นข้อความหมื่นทวีต
มีคนเข้าไปอ่านทวิตแล้ว สิบสอง ล้านวิว โดยเสียงส่วนใหญ่มองว่า เอ๊ะ เออ จริงว่ะ ค่ะ
งจะต้านแรงไม่ไหวนะยิ่งช่วงนี้ประเทศไทยอยู่ก็มีแผ่นดินไหวคุณผู้ชมฮะ
แล้วเขามีอาการเอาไปเปรียบเทียบนะกับต่อหม้อของญี่ปุ่นเลยนะ

ก่อสร้างอะไรเขาเอาความปลอดภัยเอามาตรฐานสูงสุดเลย
และต่อหม้อที่ญี่ปุ่นคือ
เขาเรียกว่าหนากว่าที่บ้านเราจริงนะครับ
ทีนี้มีคนที่เข้ามาคอมเมนต์นะ
เขาบอกว่าต่อหม้อที่ถ่ายได้นี่
ใช่สะพานพระรามสามซึ่งเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
ตั้งแต่ถนนพระรามสามฝั่งข้ามแยกถนนตก
ลงถนนรัชดาท่าพระฝั่งธนบุรีหรือเปล่า
คร่อมอยู่กับสะพานกรุงเทพหรือเปล่า
มีคนบอกใช่คุณผู้ชมฮะ
วันนี้ทีมข่าวของเราไปสำรวจพื้นที่
ตามพิกัดที่คอมเมนต์บอกใช่จริงด้วยคุณ
ค่ะนี่ฮะเราไปถึงตรงนี้เลยนะครับ
เป็นสะพานช่วงอย่างที่บอกข้ามแยกถนนตก
ลงถนนรัชดาท่าพระฝั่งธนบุรีนะครับ
สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เราเอาไม้อะไรนะไม้วัด
ไปลองวัดดูคุณผู้ชมฮะ
ความหนาเขาเรียกความหนานะ
ความหนาหรือว่าสรรของเสาเนี่ย
แค่เท่าไหร่เองรู้ไหมครับ แปดสิบ เซน สองฟุตกว่า อ่า เท่าไหร่คะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูตอนวัดนะ
เซนสองฟุตกว่าส่วนความสูงใช่ไหมคุณความสูงหรือความกว้างอ่า
เซนเท่ากับมันบางเฉียบนะส่วนความกว้างตรงนี้ที่คุณเห็น

ยังไม่แน่ชัด ว่ามันกี่เซน นะฮะแต่ที่บอกว่าผอมบางเพราะว่าความผอม อ๋อ
ของเขาเนี่ยสันของเขาเนี่ยแค่แปดสิบเซนเท่านั้นเองเนี่ยไอ้สันตรงนี้
มันกลายเป็นประเด็นนะครับทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะเราก็อยากหา
คำตอบว่าตามหลักวิศวกรรมในการก่อสร้างมันปลอดภัยแน่นะ
ต้องหรือเปล่า เราก็เลยเอาไปเปรียบเทียบกับสะพานที่คล้ายๆกัน
อีกจุดหนึ่งผอมบางเหมือนกัน นั่นก็คือสะพานคู่ขนานพระนั่งอ๋อ ค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราไปสอบถามข้อมูลจากผู้อำนวยการแขวง
ทางหลวงนนทบุรีนะฮะผอพัฒนพงศ์ทองสุขนะครับซึ่งผอเนี่ยยืนยัน
ว่าการออกแบบสะพานทุกจุดทั้งที่พระรามสามรวมถึงพระนั่ง
ส่วนการก่อสร้างก็สร้างตามมาตรฐานของกรมทางหลวงมีความ
แข็งแรงและปลอดภัยครับส่วนลักษณะของสะพานคู่ขนานสะพานค่ะ
พระนั่งเก้าเมื่อเปรียบเทียบกับสะพานพระรามสามที่เห็นใน
สื่อโซเชียลแล้วเราลองเอาสองอันมาเปรียบเทียบกันได้ไหมอันนี้
นนทบุรีนะเอาไปเปรียบเทียบกับพระรามสามที่มีการโพสต์
เขาบอกว่าคือมันเหมือนกันชัดเจนแต่พระรามสามเนี่ยเป็นสะพาน
รุ่นพี่สร้างมาก่อนแล้ว สร้างมาก่อนแล้วนะครับมีความสูง
ชะลูดกว่านิดนึงรุ่นพี่ก็ต้องสูงกว่านิดนึงพระรามสามเนี่ย
นะครับก็เรียกว่าอะไรนะ สูงกว่าชะลูดกว่าส่วนที่พระนั่ง
เป็นรุ่นน้องก็จะอ้วนกว่านิดนึงเตี้ยกว่านิดนึง
ก็เลยทำให้รู้สึกดูเหมือนมันบางมันผอมไหม อ่าใช่ใช่
ด้วยความสูงด้วยคุณ ผมเคยเห็นนะผมไปพระรามสาม ใช่ไหม
ผมเคยเห็นคือมันสูงจริงตอนที่เห็นเรามีคำถามเหมือนกัน
มารับน้ำหนักไหวป่ะเนี่ยเพราะข้างบนเป็นถนนกว้าง
นะครับฟังเสียงทางผอแขวงทางหลวงนนทบุรีอธิบาย

หลักการออกแบบสะพานตัวเนี้ย มันจะมีรอยต่อระหว่างสะพานเนี่ย
ถ้าถ้าถ้าถ้าวิ่งข้างบนอะจะเห็นว่ามันมีรอยต่อเนี่ยอยู่
ห่างกันค่อนข้างมาก ครับ พอมันมีรอยต่ออยู่ห่างกันค่อน
มากเนี่ย การยืดหดตัวเนื่องจากอุณหภูมิอะไรเนี่ย มัน
ก็จะมีการยืดหดตัวที่ที่มากพออุณหภูมิสูงมันก็
ขยายตัวใช่ไหมครับครับพออุณหภูมิเย็นเย็นลงกว่าปกติ
มันก็หดตัวอะไรเงี้ย ครับ ถ้าเสาเราบางๆเนี่ยมันก็
สามารถจะฟิวฟิวได้ไปตามตามการยืดหดตัว แต่ถ้าเสาเราแข็ง ครับ
มากเนี่ย มันจะ มันจะต้องรับแรงมหาศาลอะซึ่งตัวนั้นอะ
มันโอกาสที่จะเกิดความเสียหายขึ้นขึ้นง่ายเขา
เขาออกแบบตามมาตรฐาน สากลมาตรฐานของ แอชโตของอเมริกาเนี่ย
ครับ มันมันรับน้ำหนักได้ได้อยู่แล้วมีความปลอดภัยเพียง
ออกแล้วครับ คุณผู้ชมฮะนี่เขาก็ยืนยันมาตาม
อะไรนะหลักวิศวกรรมนะครับขอดูขนาด
อีกนิดนึงจะบอกใหม่สันแปดสิบเซนสองฟุต
กว่านี่คือสรรนะความหนานะ สรรเอาง่ายตรงที่แคบ
ที่สุดที่พื้นที่น้อยที่สุดค่ะ คือความหนาของมันอะ
นี่คือสันแปดสิบเซนส่วน
กว้างเมื่อกี้เห็นกว้างไหมขอดูฝั่งกว้างหน่อย ด้านแบน
อีกด้านหนึ่ง ด้านแบนๆคือ สี่ร้อยสิบ เซนก็คือสี่เมตร สูง
ว่ากันไปฮะแปดเมตรบ้างแหละสิบเมตร
บ้างแหละสิบสองเมตรบ้างแหละสิบห้าเมตรบ้างแหละ แต่
มันผอมเพลียวไงคุณ เออผอม แต่เขาบอกมันถูกหลักไง
เพรียวจริงนะฮะแต่เราไปหาคำตอบให้แล้วนะว่าถูก
หลักการก่อสร้างตามหลักวิศวกรรมนะครับแล้วก็มาตรฐานของ
มีบางคนที่เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าที่ญี่ปุ่นเขาอาจจะมีแผ่น
ดินไหวเขาก็เลยอาจจะหนากว่าเราอะไรอย่างนี้นะ
ราะว่าถ้าเกิดมันบางมันรับแรงสั่นสะเทือนไม่ไหวเนอะนะคะ